ศึกสายเลือดทะเลาะเดือด

เหตุการณ์นี้เล่าให้ฟังนะคุณผู้ชม

แล้วฝั่งลูกพี่ชายเข้ามาห้ามสิ
ปรากฏว่ามีดนั้นโดนลูกชาย

หยิบปืนมายิงน้องชายตายเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นไหมเขากันพื้นที่แล้ว
เจอศพของน้องที่โดนยิงชื่อว่านายดันัยรถทิพย์อายุสามสิบสี่ปีค่ะ
โดนปืนยิงเข้าที่หน้ายิงเข้าที่อกทั้งหมดเจ็ดแผล
แล้วก็โดนเหมือนกับโดนอะไรของมีคมที่ไหล่อีกแผลหนึ่ง
ทีนี้คนที่ยิงคือใครล่ะคือพี่ชายแท้ของเขานี่แหละ
นายเสรีรถทิพย์อายุสี่สิบหกปีค่ะตัวพี่ชายที่ยิงน้องเนี่ยนะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
แล้วมีมีดมีปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่ด้วยนี่ค่ะคือตัวพี่ชาย
อกจากนั้นค่ะลูกของพี่ชายก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คือนายธนัดรถทิพย์อายุยี่สิบสามปี
เอาจริงนะคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นลูกของพี่ชาย
ก็มีศักดิ์เป็นหลานของน้องชายเนี่ยนะครับ
ซึ่งตัวของ นายธนัดเนี่ยนะคะลูกของพี่ชายโดนฟัน
อาการก็สาหัสเหมือนกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้คนที่เป็นพี่ชายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าตอนนั้นเนี่ยน้องชายผมเมามาเลย

แต่ไอ้เมาเนี่ยมันเกี่ยวกับเมายาไหม

ปรากฏว่าน้องชายน่ะเมามาถือมีดพระมาบุกมาที่บ้าน
เอะอะโวยวายเสียงดังฟันรถกระบะฟันมอเตอร์ไซค์ฟันหมา
แล้วจะเข้ามาฟันพี่ชายกับเมียด้วย
จังหวะนั้นนะคะลูกชายกลับมาถึงที่บ้านพอดี
เห็นพ่อเนี่ยกำลังโดนน้าบุกเข้ามาแบบนี้
ลูกก็เข้าไปห้ามปรากฏว่าลูกชายโดนมีดพระฟันเข้าที่แก้มค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นนะตัวน้องชายก็พยายามไล่ฟันพี่ชาย
เพราะว่าพี่วิ่งหลบเข้าไปในบ้านแล้วไง
พี่เห็นแหละว่าลูกตัวเองน่ะโดนน้องชายน่ะฟันแล้ว
หยิบปืนค่ะยิงไปเปรี้ยงหนึ่งถ้าเกิดพี่ชายไม่ยิงนะ
พี่ชายบอกว่าโอ๊ยทั้งลูกผมทั้งผมทั้งเมียผมคงตายหมดแน่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาก็บอกเลยเมามามากด่ามั่วไปหมดแบบนี้นะคะทีนี้พอเราเล่าข่าวนี้
คุณผู้ชมคิดดูสิคนที่จะเสียใจที่สุดคือใคร
ก็คือแม่นี่แหละค่ะกลายเป็นว่าลูกคนนึงต้องมาตาย

แล้วแม่พอรู้ข่าวนะโอ้ยร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
เรื่องนี้ไปคุยกับคุณแม่ด้วย
คุณแม่สุธินรถทิพย์อายุจะเจ็ดสิบแล้วอะ
แม่บอกว่าลูกชายสองคนทะเลาะกันประจำเลย
แล้วมันกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว
นี่เคยทะเลาะกันถึงขั้นแจ้งความขึ้นโรงพักกันมาแล้วนะ
ถามแม่แล้วอย่างนี้แม่ทำไง
คนเป็นแม่นะไม่ใช่ไม่ห้ามนะ
คนเป็นแม่น่ะห้ามแต่ห้ามมันก็ไม่ฟัง

ทีนี้พี่ชายที่ก่อเหตุไปเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวมาดำเนินคดีที่สพเมืองนครศรี
ธรรมราชก็โดนไปเรื่องมีอาวุธปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

มันกลายเป็นเหตุศึกสายเลือดนะ